คุณผู้ชมค่ะมาดูที่เจ้าแม่กันหน่อยดีกว่า
สำหรับเจ้าแม่นาคีนะคะ
แน่นอนว่าตั้งแต่มีข่าวโควิดมาเนี่ย
ได้ยินชื่อเสียงของแต้วเนี่ยบ่อยขึ้นแทบทุกวันโดยเฉพาะในข่าวโควิดนะฮะ
หลังจากที่ปล่อยออกไปแล้วสำหรับเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิด
อันนี้ฉายาเธอก็ได้ด้วยได้เป็นทิปต๊อกด้วยนะคะหลายคนเอาไปใช้กัน
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะตัวเธอก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลนะคะ
ครั้งที่สามและหลังจากที่ผลตรวจหาเชื้อโควิดของเธอนะคะ
กักตัวครบสิบสี่วันและรอบนี้ไปตรวจมาแล้วสามครั้งนะ
แคปชั่นเพิ่มเติมบอกว่ากักตัวครบแล้วแต่ก็ประมาทไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ยิ่งเชื้อโรคมันอยู่รอบตัวเรารอบตัวจริง
และยิ่งตอนนี้อยู่ที่ช่วงยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นทุกวันคุณผู้ชม
เราต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้เป็นพิเศษ
นอกจากนี้ก็เลยโพสต์เล่าถึงประสบการณ์ที่ตัวเธอนี่นะคะ
รอดแล้วรอดอีกค่ะจากการติดเชื้อโควิดเอาไว้ด้วย
เนื่องจากว่ามีชาวเน็ตส่งข้อความสอบถามวิธีการดูแลตัวเอง
ถามว่าเออนอกจากของดงของดีที่หลายคนแซวแต้วไปแล้วเนี่ย
เอาจริงแต้วดูแลตัวเองยังไงให้รอดทุกรอบให้ไม่ติดโควิด
แต้วเขียนแนะนำเป็นข้อเลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งหลักตัวเธอให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่ง
อย่างแรกเลยพยายามเลยอย่าทำนะเลี่ยงให้ได้
อย่าเอามือไปสัมผัสใบหน้าแล้วก็พยายามล้างมือให้เป็นนิสัยนั่นเองพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะยังมีอีกนะคะเชอรี่ค่ะเขาบอกว่ายังให้ความสำคัญกับแมสด้วย
คือต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าแมสคือสิ่งที่เอาไว้ป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายค่ะ

เน้นใช้แมสที่มีสายคล้องคลอเพื่อความสะดวก
จะเห็นว่าสมัยนี้ยุคนี้เดินไปไหนมาไหนก็ใส่
เพราะว่าไม่ควรวางแมสไว้ตามโต๊ะอาหารนะคะ
และหากต้องไปในที่ชุมชนนี้มันเลี่ยงไม่ได้เนาะ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลให้เลือกใช้แมสแบบใช้แล้วแล้วก็ทิ้งไปเลย
พ่นสเปรย์แอลกอฮอลควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะกับการทำความสะอาดนะคะ
บางคนเนี่ยแบบแอบคิดว่าแบบฉีดนิดเดียวมันเพียงพอแล้วไม่ได้นะ
และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรักษาระยะห่าง
แม้กระทั่งคนในครอบครัวเองก็ต้องระมัดระวัง
คือให้จินตนาการเสมอเลยว่าทุกคนอาจจะเป็นภาหะของเชื้อโรคก็ได้
ไม่ใช่ว่าให้วิตกนะแต่เพื่อเป็นการเตือนให้ตัวเองเนี่ยมีสติ
และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์
ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีนะคะเป็นประสบการณ์ดีของสาวแต้ว
ที่นำมาบอกต่อให้เรานำไปปฏิบัติในช่วงที่กำลัง
เผชิญกับวิกฤตโควิดสิบเก้าในตอนนี้นะทุกคนนะ

ก็อย่างที่บอกนะคะทำเหมือนแบบว่าทุกวันนี้
เราอยู่กับคนที่แบบติดเชื้อโควิดทั้งที่เขาไม่ได้ติดหรอกนะคะ
แต่ว่าป้องกันตัวเองไว้ก่อน ค่ะ ถูกต้องที่สุด